เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะเป็นกล้องหน้ารถเขาถ่ายเอาไว้เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสี่มกราคมประมาณบ่ายสามโมงครึ่งเขาบอกว่าเขาขับรถมาขับตามรถเมล์แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมันมีคอนโดมิเนียมหรูอยู่แถวแถว มักกะสันนะคะอืม
ขับตามรถเมย์แล้วเขามองไม่ทันเห็นข้างหน้าหรอกเพราะรถเมย์ไปอยู่ดีรอปภของคอนโดมิเนียมแห่งเนี้ย
กระโดดถือทงแดงมาโบกปุ๊บ ขวางหน้ารถเลยอะเขาบอกเขาตกใจมากเกือบเบรกไม่ทันเกือบชนรอปภอะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะเจอเหตุการณ์คล้ายๆกับแบบนี้เดี๋ยวลองไปดูคลิปภาพกันค่ะ น้องเวลาปัดดูจังหวะรถบ้าง
นี่ไงคือเขาขับตามรถเมย์มาพอดีตอนแรกมันมองไม่เห็นมันเห็นแค่หลังรถเมย์ใช่ไหม
คือถ้าดูคลิปตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยจะเห็นชัด

หลังรถเมย์แบบเนี้ย ใช่ค่ะ มันเป็นมุมที่มันไม่เห็นข้างหน้าหรอก
แล้วพอรถเมย์แบบเลยไปนิดหนึ่งรอปภธงแดงกระโดดพุ่งมาเลย
เพื่อที่จะให้รถจากในคอนโดมิเนียมออกมาได้แล้วคนขับรถคันนี้เขาก็บอกว่า
เขาก็ตำหนิรอปภไปนะแต่รอปภก็ทำหน้าไม่พอใจใส่เขาด้วยอะ
เนี่ยคือข้างหน้าเนี่ยเขาเป็นสี่แยกไฟแดงใช่ไหมที่เขากำลังเป็นช่วงส่งที่เขาจะไปให้ทันไฟ
ม น้องเวลาปัดดูจังหวะรถบ้าง นี่เห็นไหมให้ดูจังหวะรถบ้างเขาก็ตำหนิไป
เขาก็เลยเอาภาพนี้มาโพสต์ในโลกออนไลน์นะคะถามถึงความเหมาะสมว่า
รอปภทำแบบนี้ได้เหรอมันอันตรายนะหนึ่งตัวรอปภเองก็อันตราย
กระโดดมาขวางแบบนี้นะคะแล้วถ้าเขาเบรกไม่ทันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยเหมือนกันนะ
ผมเจอบ่อย ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็ต้องเคยเจอ ใช่ จริงๆเวลาเป็นอาคารที่คนเข้า
คนออกเยอะอะไรแบบนี้ก็จะมีรอปภลักษณะแบบนี้
มาโบกทงมาขวางไว้แบบนี้ค่ะ อาคารที่อยู่ริมถนนอาคารสำนักงาน
ของเขาเนี่ยถือทงสีแดงแดงอย่างนี้ค่ะแล้วก็จะคอยมา
บางทีเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องจอดนะ เราถ้าเราไม่จอด
เขาจะจับเราไหมเดี๋ยวมียังไงเนี่ยใช่ไหมเดี๋ยว มีข้อมูลทางกฎหมาย
รอปภเขาสามารถทำหน้าที่แบบนี้ได้หรือเปล่า
เพราะว่าเขาไม่ใช่ตำรวจจราจรแต่ว่ามาดูเรื่องของคลิปนี้ก่อน
ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่คนโพสต์นะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเขาขับรถไปทางเรียบทางรถไฟ
ถนนนิคมมักกษันมุ่งหน้าไปข้างหน้าเป็นสามแยกประตูน้ำ
ขับตามหลังรถเมย์แบบนี้ค่ะ กำลังจะเร่งความเร็ว ครับ
เพื่อให้ผ่านสัญญาณไฟเขียวตรงนี้รถติด อ่า
เขียวปุ๊บอยากจะพ้นอยากจะพ้นแยกนี้ไปให้ได้

รปภคอนโดมิเนียมวิ่งออกมาโบกทงแดงมากลางถนน

เกือบชนรอปภค่ะเนี่ย คือแสดงว่าตรงเนี้ย
พอสัญญาณไฟปุ๊บเนี่ยเขาเห็นเขียวตรงนู้น
รอปภก็อยากให้ลูกบ้านของตัวเองออกไปได้เหมือนกัน
เขาบอกเขาเตือนรอปภไปแล้วด้วย
รอปภทำหน้าไม่พอใจครับ
เขาก็เลยเอาคลิปมาโพสต์ในโลกออนไลน์เพราะอยากจะให้คนเห็นพฤติกรรม
แล้วอยากจะให้ช่วยตอบหน่อยว่าพฤติกรรมแบบนี้มันถูกต้องแล้วหรือ
รอปภทำหน้าที่แบบนี้มันเหมาะหรือเปล่า
อยากจะให้แก้ไขเพราะว่าไม่อยากจะให้เกิดอันตรายกับคนอื่นอีกนะคะ
ปกติถนนเส้นนิคมมักกะสันเนี่ยมันจะเป็นเส้นที่ปล่อยไฟแดงช้า
ก็จะรู้ว่าถ้าเกิดไฟเขียวปุ๊บเนี่ยก็จะต้องรีบวิ่งไป

ซึ่งเราก็รู้ว่าปกติรถเมย์เนี่ย ต่อให้มันเป็นไฟแดงเนี่ย
เขาก็จะต้องเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเพื่อเข้าเส้นทางประตูน้ำ
เพื่อรับเพราะว่าเลนนั้นมันเปิดให้เฉพาะรถโดยสารวิ่ง
เราก็เลยคิดว่ายังไงเราก็น่าจะตามไปได้อะไรอย่างนี้
แต่โดยปกติตรงตรงบริเวณก่อนจะถึงไฟแดงเนี่ยมันจะมีคอนโดแห่งหนึ่งอยู่
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยนะครับ
คอยป้องกันไม่ให้คนขวางทางเข้าออกแต่จังหวะนั้นอะ
มันเป็นจังหวะที่มันเป็นจังหวะที่เรามองไม่เห็นว่ามันมีเจ้าหน้าที่อยู่สองคน
ตอนแรกเราเห็นแค่คนเดียวซึ่งแล้วเราก็ไม่คาดคิด
ไม่คาดคิดว่าเขาอาจจะกระโดดลงมาขวางทางเรา
ในขณะที่เราเร่งเครื่องยนต์เพื่อที่จะพยายามตามท้ายรถปอสิบเอ็ดคันนั้นนะครับ
เราก็เลยเปิดกระจกไปบอกเขาว่า จริง ๆ เวลาการที่จะขอสัญญาณให้ประชาชนหยุดไม่ทับทางเข้าคอนโดเนี่ย
มันควรจะรอจังหวะหรือมองดูรูปการณ์ด้วยว่ารถเข้ามาความเร็วระดับไหน
ไม่ใช่อยู่ดีแบบกระโดดข้ามมาเลยอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกเพราะว่ามันอันตรายมาก
เราเปิดกระจกแล้วเราก็บอกน้องว่าน้องเวลา เวลาจะหยุดรถอะให้ดูจังหวะด้วย
แล้วดูบุคลิกและท่าทีของเจ้าหน้าที่รปภเขาแสดงอาการไม่พอใจ
เขาแสดงสีหน้าและแสดงอาการไม่พอใจซึ่งถ้าเป็นคนปกติถ้าเขารู้ตัวว่าเขาผิด
เขาอาจจะขอโทษพี่ขอโทษหรือว่าอะไรที่ทำแบบทำให้พี่ต้องเบรกกระทันหัน
อาจจะพูดคุยหรือพูดจากันดี เพราะว่าลักษณะคำพูดเราไม่ได้ไม่ได้ต่อว่ารุนแรงไง
เราก็เลยรู้สึกว่าเขาคงไม่รู้ว่าการกระทำของเขาผิด
เราก็เลยเราก็เลยอยากรู้ว่าเราจะเอาคลิปเนี้ยลงในโซเชียลให้คนในสังคมดูว่า
การกระทำแบบนี้มันถูกต้องหรือเปล่า ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็มองว่ามันไม่ถูกต้อง
แล้วมันเป็นอันตราย ซึ่งใจจริงอะเรามองว่าถ้ารับรู้ว่ามันมันเป็นความไม่เหมาะสมอะ
ทางเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานควรจะปรับปรับแก้วิธีการ
การกระโดดลงมาบนพื้นถนน การกระโดดลงมาขวางทางรถเนี่ย มันมันเป็นสิ่งไม่ถูกต้อง
แต่คุณอาจจะปรับโดยวิใช้ใช้วิธีการอื่นใช้สัญลักษณ์อย่างอื่น
แปลว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ส่งข้อความมาเยอะเลย
ก็เป็นคอนโดมิเนียมชื่อดังแหละอยู่ติดถนนนิคมมักกษัน
ตรงนี้เป็นรถสี่เลนนะคะเป็นถนนสี่เลนรถเยอะค่ะ

รอปภคอนโดมิเนียมแห่งนี้

ยังคงทำงานอยู่ตามปกตินะคะ

ก็โบกทงอย่างนี้อย่างนี้ยังทำอยู่
คือถ้ายืนแล้วยืนโบกอยู่ตรงขอบทางนี่
เขาลงข้ามเลนมาเลยทีเดียว

กับรอปภนะเขาไม่ตอบ

รอปภคนเดียวกันกับในคลิป

เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ย

เขาก็จะต้องรอ

แต่พออยู่ตรงนี้คาดว่า

เพื่อที่จะผ่านสัญญาณไฟเขียวแบบ

อยากจะพุ่งไปให้ได้แล้วมันเป็นช่วง
ก้ำกึ่งจังหวะมันเลยไม่ได้อะนะ

มาทำงานใหม่หรือเปล่าเพิ่งมาหรือเปล่า

ก็ไม่รู้เหมือนกันพนักงานเขา

ในโพสต์ของเจ้าของคลิปเนี่ย
ที่เขาโพสต์เอาไว้เนี่ยมีคนคน

เอาไว้คาดว่าน่าจะเป็นรอปภคอนโดนี้

หนึ่งในรอปภของคอนโดนี้แหละ เหมือนกับไปชี้แจง

เมื่อสักครู่เนี้ยนะฮะจะเห็นช่วงที่เขาลงมาโบกทงสีแดงอะ
รู้สึกมันจะมีการตีเส้นเหลืองอยู่ใช่ไหมค่ะเป็นเส้นที่จะต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดภาพดูนะว่าจะเห็นเส้นเหลืองไหม เส้นเหลืองคือห้ามหยุดใช่ไหม
ห้ามไปหยุดทับขวางใช่ห้ามไปหยุดทับถ้าคุณจะจอดคุณต้องอย่าไปจอดทับเส้นเหลือง
เดี๋ยวต้องย้อนไปหน่อยแล้วไปเดี๋ยวเราจะย้อนให้ดูอีกทีหนึ่ง
เนี่ยค่ะที่เขาเดินข้ามมา ตีตารางสีเหลือง เพราะฉะนั้นใช่รปภของคอนโดนี้เนี่ย
จะคอยมากั้นเวลารถติดไฟแดงเห็นไฟแดงไหม เพื่อไม่ให้รถที่จอดรอไฟแดงเนี่ยทับเส้นเหลือง ค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะรปภไม่จำเป็นต้องเดิน
มาขวางบนเส้นเหลือง นะเพราะคนขับรถคนใช้รถใช้ถนนถ้าเขาเห็นเส้นเหลืองแบบนี้เขาไม่หยุดทับอยู่แล้วเป็นกฎจราจรปกติที่ทุกคนต้องรู้กันอะ อ่า ครับใช่ทีนี้ถ้ามีรถทับเส้นเหลือง
แล้วคนในคอนโดจะเอารถออกจะออกไม่ได้พอไฟเขียวปุ๊บเขาจะออกไม่ได้
แต่คนก็จะมองว่าถ้าเราจอดอยู่แล้วรถในคอนโดออกออกออกออกออกค่ะ
แล้วเมื่อไหร่ฉันจะพ้นไฟแดงไฟเขียวไฟแดงใช่ไหม ใช่ ทีเนี้ยก็เลยเกิดคำถามว่า
จริงแล้วรอปภสามารถมาทำหน้าที่ในลักษณะแบบนี้ได้หรือเปล่า
เพราะว่ารอปภเนี่ยไม่ใช่ตำรวจจราจรคุณเดินมาขวางมาโบกมาอะไร
เรื่องของการจราจรเนี่ยมันทำได้ไหมมีข้อมูลทางกฎหมายอะนะคะ
จริงแล้วตามกฎหมายรอปภไม่มีอำนาจหน้าที่ในการปฏิบัติงานด้านการจราจร
แต่จะเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครผ่านการอบรมมีความรู้เรื่องของกฎระเบียบด้านการจราจรโดยเฉพาะ
กรณีรอปภที่อยู่ในคลิปต้องไปตรวจสอบดูว่า
ขณะปฏิบัติงานหรืออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าคอนโดเนี่ย
รอปภยืนอยู่ในช่องทางที่กีดขวางการจราจรหรือเปล่า
ถ้าอยู่ในจุดที่กีดขวางการจราจร

นี่ไม่ได้กรีดขวางนี่กระโดดลงมาเลย
ตามกฎหมายจราจรนะคะจะต้องดูระยะของตัวรถที่กำลังสัญจรไปมา
ว่าอยู่ในระยะที่เหมาะสมหรือเปล่าก่อนจะส่งสัญญาณ
ก่อนจะส่งสัญญาณมือหรือว่าโบกทงแดงให้รถหยุด
ต้องรอดูจังหวะแต่เหมือนกับรอปภคนนี้เขาไม่ดูจังหวะเลยไง
ใช่ ก็หลายที่ที่ผมเจอเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับ อำนวยความสะดวก
หรือว่าเป็นห่วงคนในอาคารของเขาเป็นหลัก แต่ไม่ได้คิดว่ารถที่อยู่บนถนนน่ะนั่น ค่ะ
เขาคือถนนหลักของคุณคือพื้นที่รองใช่ไหม
จะออกมาคือต้องขอความร่วมมือขอความอนุเคราะห์ให้ช่วยหยุดรถให้หน่อย
เพราะว่ารถข้างในจะออกอย่างเงี้ยแต่นี่เล่นออกมาแบบอย่างนี้เลยไงใช่ไหม
หลายคนก็เลยบอกว่าถ้าเกิดขับรถเจออะไรแบบนี้มันต้องเป็นลักษณะที่ว่าอะ
ผ่านคันนึงให้ออกคันนึงผ่านต่อต้องสลับกัน
ถนนมันก็จะไปได้ไม่งั้นก็ติดกันยาว